คุณผู้ชมครับเราจะประมวลภาพการที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้าน
ในพื้นที่ต่างจังหวัดต่างที่ประสบอุทธกภัยนะครับ
เดี๋ยวเราเริ่มกันที่อุบลรัชธานีก่อน

ก้มก้มก้ม
ก้มก้มก้ม ไม่พ่ายไม่พ่าย เฮ้ย ไม่พ่ายเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นยังเป็นยังสายดอกบ้าดอกไปสายสัญญาณดอกเป็นยังเป็นยัง

ก็ทางการบอกให้ขนของ

เครื่องซักผ้าพัดลม

แต่พอของใหญ่เนี่ยนะครับลงเรือ

สายไฟนี้จะมีไฟไหมเอาก้ม

สายไฟออกไปหน่อยนี่ฮะ

ช่วงกลางวันก็ฝนยังตกตลอดเวลา
น้ำก็ท่วมสูงเกือบมิดหลังคา
โอ้โหเป็นภารกิจของตำรวจตะเวนชายแดน
เอาเรือท้องแบนเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้าน

ทุลักทุเลในเรือมีอะไรบ้างอะ
ข้าวของเครื่องใช้ของชาวบ้านเต็มลำเรือเลย

คือไปถึงสายสื่อสารก็ไม่รู้แหละมันสายสื่อสารหรือสายสายไฟ นี่นี่ต้องเอาเอาไม้พาย คือก็กลัวไงถ้าเกิดว่าไปโดน
ดันให้ข้ามหัวไปก่อนข้างหลังก้มก้มก้มก้มนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องระวังเพราะกลัวกระแสไฟฟ้า
ทำให้การช่วยเหลือชาวบ้านนะทุลักทุเล

ที่ทุกคนนะครับเต็มใจที่จะให้ความช่วยเหลือ
เอาไปดูกันที่ศรีสะเกดเจ้าของบ้านหลังนี้ช้ำใจ
เพราะน้ำท่วมมาถึงในบ้านแล้ว

ไก่ชนแล้วในสุ่มมีไก่ด้วยนะดอม

ถ้าเปรียบเทียบคือถึงหน้าอกไก่แล้ว

แม่แต่บางตัวไม่รู้ยังไงราคาแพง

เจ้าของจะเอาตะก้าพลาสติกมาให้ลองยืน

ตอนนี้เจ้าของก็ได้แต่ภาวนารถเถอะ
น้ำลดเถอะไม่งั้นไก่อาจจะจมน้ำตายได้ครับ
ส่วนสี่โมงเย็นของเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับ

เมื่อวานเมื่อวานเราเพิ่งบอก

สัญญากับพวกเรานะนักข่าวในบ้านท่าน
ว่าถ้าเจอน้ำล้นฝ่ายแบบนี้อย่าฝ่าไป

สามีภรรยาคู่นี้ฝ่าไปครับ
จนถึงขณะนี้ยังหาทั้งสองท่านไม่เจอ

นี่คือฝ่ายน้ำล้นนะครับที่

บ้านหนองแวงหมู่สิบตำบลหนองกุง
อำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกด
นักประดาน้ำงมหาร่างของ

ยาศรีอายุหกสิบเจ็ดสามีภรรยา

ถูกกระแสน้ำพัดหายไป
หากันอยู่เจ็ดชั่วโมงไม่เจอครับ

ก่อนเพราะว่าน้ำแรงและมืด

คุณผู้ชมเดี๋ยวเช้าวันนี้จะหากันต่อ

ก็ได้แต่ภาวนาวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ

ไปติดตรงไหนก็ได้แต่ขอให้ปลอดภัย

ฝ่ายน้ำล้นถนนแบบนี้

นะครับนักข่าวในบ้านท่าน
อย่างพวกเราเป็นห่วงท่านจริงครับ

ใช่ค่ะขอให้เจอตัวโดยเร็วค่ะ